ประมาณสักสิบโมงได้นะคะมีคนร้ายสองคนค่ะมาดักรอปล้นสาวสหกรณ์การเกษตรคน หนึ่งเธอเพิ่งไปเบิกเงินจากธนาคาร คือเพิ่งเบิกเงินเดินออกมานอกธนาคารปุ๊บสองคนนี้เข้าชาร์จแล้วก็ปล้นเธอเลยนะคะได้เงินไปเนี่ยหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทค่ะ เป็นข่าวดีแล้วต้องชื่นชมตำรวจเพราะว่าจับตัวคนร้ายได้แล้วแต่ให้คุณผู้ชมดู ครับอืม โอ้โฮ

เหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่า เธอได้รับมอบหมายจากสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนมาเบิกเงินหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท พอเบิกเสร็จปุ๊บก็นำถุงใส่เงินมาขึ้นรถจะกลับที่ทำงาน
มีนายขจรริยสารเป็นคนขับรถนั่งรออยู่ในรถค่ะกำลังจะถึงรถอยู่แล้วเชียว
มีผู้ชายสวมหมวกกระน็อกปิดบังใบหน้ามาเคาะที่กระจกประตูด้านที่เธอนั่งเธอก็เปิดประตูออก
ถามว่ามีอะไร จังหวะเปิดประตูอะค่ะเนี่ย ผู้ชายคนนั้นก็คือเอามือล้วงเข้าไปแล้วคว้าถุงเงินออกไปเลย
วางถุงเงินไว้ที่คอนโซลผู้ชายคนร้ายคว้าออกไปเลยแล้วก็ชักปืนออกมาขู่ด้วย
ตะโกนบอกว่าอย่าตามมาแล้วคนร้ายก็วิ่งอ้อมไปขึ้นรถที่มีคนเอ่อ
ติดเครื่องรออยู่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์พากันหนีไป

เชียงแสนตามรวบตัวคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยแกะรอยจากหมวกกระน็อกที่คนร้ายทิ้งเอาไว้
ที่ถนนซอยหลังธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ

เป็นอดีตพนักงานสหกรการเกษตรเชียงแสน
เพิ่งโดนไล่ออกไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง